คุณผู้ชมมาส่องกิจกรรมของไอ้เต้าลีสหรือว่าน้องลิซ่านั่นเองนะคะ
ต้องบอกว่ามาเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองไทยครั้งหนึ่งนะคะคอนเทนต์เพียบเลย
เยอะถึงขนาดที่ว่าเราไปดูคอนเสิร์ตยังไม่หายเหนื่อยเลยคุณผู้ชม

แต่ลิซ่าคนเดียวค่ะที่เต้นแบบว่าสิบ สิบ สิบล้านสิบไปเลยค่ะ
ลงจากเวทีปุ๊บกิจกรรมต่อคิวเพียบเลยล่ะค่ะ
เริ่มกันที่นะคะการรันวงการปากคลองตลาด
ปกติก็จะไปซื้อดอกมงดอกไม้ใช่ไหมคะ
ปรากฏว่าแม่ค้าตกใจอ้าวนี่ใคร
จอนี้แหละค่ะตอนที่ลิซ่าช่วยคุณแม่แล้วก็คุณป้าถือดอกไม้กลับบ้าน
ชาวเน็ตหลายคนนะคะโฟกัสความน่ารักของน้องลิซ่าเนาะ
น้องเขาน่ารักเนาะ ดังป่ะนี่รู้จักกันทั้งโลกทั้งประเทศ คีบอีแตะมาแบบสบายๆเลย
มาอยู่ไทยก็ใช้เวลากับครอบครัวน่ารัก
ยังไงไอ้เต้าตะลิดเนี่ยก็น่ารักคอยช่วยแบบครอบครัวตลอดเลย
ถือคงถือของก็ทำได้สบายมากค่ะ
ตามที่เห็นหน้าจอเลยจ้า ซึ่งเป็น กิจกรรมนะคะโอ้ สวย
ลายผ้าของน้องลิซ่าชื่อว่าผ้าไฟล์หมักโครนย้อมครามค่ะ
ซึ่งเป็นงานหัตกรรมผ้าทอมมือที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุดรธานี

และเป็นหนึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ
น่าจะมาจากร้านของคุณแม่เดียน่าพี่สาวคนสนิทของลิซ่านั่นเองค่ะ
จากผ้าไทยแล้วนะคะก็เชื่อว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ที่มีวงมีวัดเนี่ยคือที่ไหนก็ที่อายุทยานี่แหละค่ะ
จุดสำคัญที่ลิซ่าถ่ายรูปนะคะก็จะเป็นจุดสำคัญที่ชาวบริ้งมาเช็คอินกันต่อค่ะ
เท่าที่สังเกตอย่างวัดที่มีเสียงพระในต้นไม้ก็คือวัดพระมหาธาตุเนี่ยค่ะ
ตามที่เห็นเนี่ยค่ะดังมากและวัดที่น้องเดียน่าโพสต์ก็คือวัดแม่นางปลื้มนั่นเองค่ะ
คนก็แห่ไปบอกอยากเที่ยวแบบตามลิทรงลิซ่าเต็มไปหมดค่ะ

นักข่าวเราลงพื้นที่ไปสอบถามแม่ค้าพ่อขายกันเนี่ยแหละค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าวันที่น้องลิซ่ามาแต่งตัวเนี่ยแต่งชุดไทยสีขาวน่ารักมาก
ก็เดินทำตัวปกติเหมือนนักท่องเที่ยวธรรมดาเนี่ยค่ะ
ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าเขาดังก็เห็นว่าคนนี้สวยหุ่นดีนะ
ตัวเองยังแบบโอ้ทำไมกลุ่มนี้สวยจังเลยค่ะ
จนกระทั่งลิซ่าลงอินสตาแกรมค่ะถึงรู้ว่าเป็นใครค่ะ
หลังจากนั้นก็ร้านค้าร้านลวงต่างผ้ามงผ้าไหม

โอ้สุดยอดมากเลยคุณผู้ชมค่ะก็ดูไว้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะ
เผื่อใครอยากจะไปแบบว่าเที่ยวตามรอยอยุธยานะคะกับน้องลิซ่าบ้าง